สวัสดีทั้งออกตกสวัสดีนายก

อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แล้วทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว
ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาจากผลงานเพลง
หงฟ้าของน้องตินา
ทำให้ตอนนี้คะแนนของทั้งสองทีม
ห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้น

จะเลือกเพลงไหนมาร้องแข่งกัน
ก็รับรองว่าน่าดูแน่นอน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของ
ซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด

กรรมการของเรารออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ

วัสดีค่ะ
แต่ผมทุ่มสุดตัวไม่ได้เด็กซ่ามาผมก็ต้องซ่าไป ครับครับ
ตอนนี้เดินทางมาในรอบที่สามเหลืออีกเพียงสามยกเท่านั้น
แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะฮะที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
นั่นก็คือพี่ไอซ์พี่ฝนกับพี่หอย ไม่รู้จะห่วงไว้ทำไม
เราต้องหวงแหนไว้จนหยาดหยดสุดท้ายของชีวิต

สิทธิ์ยกกำลังซ่าก็เหลือพี่ไอซ์คนเดียว พี่หอยและพี่ฝนใช้ไปแล้ว นะครับ เขาเข้าใจ ผิดเขานึกว่าความบริสุทธิ์ของเขา
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

ซ่านี่นะรู้สึกว่าทีมสาวจะมีสีสันมากเลยนะครับ

ตอนนี้ฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งกันมากเลยนะครับลูก
พี่แซคครับในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เจอกับเจ้าชายเพลงลูกทุ่งครับผม

หมายถึงว่าผู้หญิงไปเอาเพลงเจ้า พ่อ ลูกทุ่ง มาร้องเพลงเจ้าพ่อมาร้อง
ของล็อกแอนโล อ๋อ

เอาละฮะแล้ววันนี้ใครจะเปิดศึกก่อนครับคู่ไหนครับ

โนเกียกับพี่ไอริสเจอกันนะลูกนะ
รอบที่สามยกที่เจ็ดเริ่ม
วันนี้นะลูกนะมาคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่เชียร์นะครับ
แล้วก็มีคุณพี่ด้วยให้กรรมการถ่าย
ว่านอกจากน้องไอลิสแล้วเนี่ย

ใครที่เป็นคนร้องเพลงเพราะ

อ่าอ่าต้องทายว่าพี่ชายเขา

น่าจะเป็นเมียของพ่อพี่ของน้าครับ

ใครครับในบ้านนี้ที่นอกจากน้องไอลิสแล้วเนี่ย
ร้องเพลงเพราะด้วยครับ
ลุกขึ้นและก้าวขาเดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวครับ แม่
ขอเชิญคุณแม่ด้านหน้าเวทีเลยครับคุณแม่
จะดูออกไม่ออกใครเป็นนักร้องเนี่ยดูออกเลยนะ

เขาจะออกมาเขาเรียกหาไมค์เออ

จริงแล้วเป็นกิจกรรมไหมครับคุณแม่ครับกับคุณลูก
อยู่บ้านด้วยกันร้องเพลงด้วยกันบ่อยไหม?
จริง ๆ แล้วก็มีคุณพ่ออีกคนหนึ่งค่ะ
ทำไม ทำไมพวกคุณถึงไม่ คุณพ่อ

เรียกคุณพ่อ เราว่าคุณพ่อเล่นดนตรีหรือเปล่า

แต่ก็ร้องเพลงก็เพราะเหมือนกันค่ะ

ฉันจะยอมเสีย เสียไปทุกๆอย่าง
เพื่อจะมีเธอในหัวใจ
ฉันได้ทุ่มเท เพื่อแลกกับเธอไว้
ขออย่าทำร้ายใจของฉันเลย
คือใบไม้ใบเดียวที่ฉันลอ
คือชีวิตคือลมหายใจ
อย่าได้ทำให้เธอจากฉันไป
เหมือนใบไม้ใบเดียว
ที่หลงเหลือไว้ในป่า
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆ
จงอย่าเอาไป
สิ่งเดียวที่ขอไว้
อย่ายื้อยั้งเธอไปจากฉันเลย
จากฉันเลย

คุณแม่ก็ห่างไมค์มานานอยู่ค่ะ
ก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ

เป็นความสุขเล็กน้อยเนาะของในครอบครัวเนาะ

ความสุขว่าเฮ้ยแม่ก็มาอยู่เคียงข้างเขา
ก่อนจะลงไปให้กำลังใจลูกก่อน
จุ๊บจุ๊บ คุณแม่ครับก่อนไปให้กำลังใจคุณชัยยาด้วยครับ

เหรอครับคุณ
มองเราตาเขียวเลย ขอบคุณครับคุณแม่
ศึกยกนี้น้องไอริชเลือกที่จะมาในเพลงคืนจันทร์
เพลงหวานที่น่าจะเข้าทางเสียงหวานของน้องเป็นอย่างดี
จะทำได้ดีแค่ไหนมาเอาใจช่วยกันในช่วงหน้าครับ
เธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันเหมือนเคย ซ่า
ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงเจ้าพ่อล็อกแอนโลนะครับ
เจอกับเจ้าชายเพลงลูกทุ่งครับผม

เพลงของเจ้าพ่อไหมล่ะนะครับ

มองและคิดถึงแต่เธอ
ตัวฉันยืนมองมือ
ถามว่าเธออยู่ที่ใด
วอนสายลมแผ่วแผ่ว
ให้ช่วยพัดพาใจไป

ฉันจะรู้หรือเปล่า
ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร
วันที่เธอลาไกล
บอกไปแล้วจะกลับมา
คืนนี้ฉันรอเธออยู่
อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า

ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน
รัก

รู้หรือเปล่า
อยากมีเพียงสองเรา
อยู่กับจันเหมือนเคย
อยากฟังซ้ำ
คำที่เธอเอื้อนเอ่ย
บอกว่ารักเหมือนเคย
อยู่ในอ้อมแขน
ง
จันทร์จะรู้หรือเปล่า
ฉันจะรู้หรือ

ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร
วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา
คืนนี้ฉันรอเธออยู่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า
จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคย
อยากฟังซ้ำคำที่ฉันเอ่ย
บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันเหมือนเคย
อยากฟังซ้ำคำที่เธอ

อนเคยอยู่ใน

เอามาลูกโนเกีย

พี่เขาร้องเพราะมากเลยครับ
สนุกกลัวไปหมดเลย ครับกลัวทุกคนเลย กลัวทุกคนเลยนะ

คุณพ่ออยากได้ยินคุณพ่อบ้าง
พ่อครับกับเพลงคืนจันทร์ของลูกเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเพลงที่ประจำครอบครัวอยู่แล้วครับ

ก็เลยชอบร้องตาม
ก็ไพเราะครับชอบครับ

เป็นไงครับพี่หอย ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้ว

พยายามร้องเสียงให้เป็นตัวเอง

เขาได้เพิ่มเติมความเป็นตัวเองเข้าไป

แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ร้องแบบนี้เสียงเป็นตัวเองแบบนี้

กระเสาแบบนี้พี่ถือว่าครั้งนี้

ขอบคุณครับพี่พี่ไอซ์ครับ

ความเป็นเด็กวัยรุ่นในยุคนี้ที่มีวิธีการร้อง

ที่เขามีมันมีความร่วมสมัยที่น่าจะ

มันมีทั้งความสมัยใหม่และความร่วมสมัยผสมอยู่ด้วยกัน เหลือแค่
เติมมันเข้าไปเติมอารมณ์เติมความรู้สึก

มันก็จะยิ่งทำให้เพลงทุกครั้งที่เราถ่ายทอดออกมา
มันถึงใจคนดูมากขึ้น

พี่ฝนไม่ได้จะตำหนิไม่ใช่นะลูก
แต่เพื่อที่ให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น
ซึ่งไอลิสก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ยิ่งเก่งขึ้นครูก็ต้องให้การบ้านอีกเนอะ

สิ่งที่จะบอกอีกนิดนึงก็คือ

ตอนนี้ไอลิสเป็นคนที่เสียง
ใสมากลูกกังวานมากเต็มมาก
แต่บางช่วงแผ่วได้บางได้ก็ต้องเบาตามอารมณ์นะลูก

รัก
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า

รัก
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า

รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า

แล้วพี่ฝนจะรอดูในเพลงต่อไปนะคะ

ขอบคุณครับ เพลงคืนจันทร์นะครับที่พี่ไอริสร้องนะครับ
เขาทำให้ผมนะลืมพี่เสกโลโซไปเลยนะครับ
ก็ต่อไปนะครับคิวน้องโนเกียนะครับ ก็ขอให้กรรมการและก็คนดูนะครับ

ร้องเพลงคืนจันทร์ได้หวานจับใจแบบนี้
น้องโนเกียจะหวั่นใจหรือไม่ต้องมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
ต่อไปนี้พูดกับใครสวัสดีครับ พูดว่าสวัสดีครับ อาจารย์ครับ ถ้าจะฝึกเสียงหลบง่ายๆ ฝึกอย่างนี้ รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า ต่อไปนะครับถึงคิวของฝ่ายชายกันบ้างนะครับ
สุภาพบุรุษสุดซ่านะครับ ไปชมกันเลยครับ
เป็นไงพี่เขาร้องไหนบอกอีกทีที่รู้สึกยังไงครับ

อ้าว ล้อเล่นครับล้อเล่น
แต่ตัวเรานี่แหละที่บอกว่าเรากลัวเขาจังเลย

เราก็ได้ทั้งหมดแต่เราโชว์ฉ่อยก่อน

ช่วยเชียร์หน่อยได้ไหม
สวัสดีพี่ทีมงาน

สวัสดีทั้งออกตกสวัสดีนายก เฮ้ย

พี่เอฟังให้ดีก่อนครับ
เหรอ ครับ สวัสดีนายก ตลกไทย
นายกตลก นายกตลกไทยแน่ปรบมือหน่อย
มาโนเกียลูกความสามารถล้นเหลือเนอะ
แล้ววันนี้จะมาปราบเขาด้วยเพลงอะไรล่ะเรา เรา

ของรังศรีเสรีชัยต้นฉบับ
แต่ตอนนี้หนูมาในเวอร์ชันของพี่ก๊อตจักรพันธ์

ถ้างั้นมาฟังบทเพลงเพราะน่ารักจากน้องโนเกีย
บทเพลงรอวันเธอว่าง
สวัสดีครับ
มาโยกกันหน่อยแล้ว ขอเวลา
สามนาทีบอกกับพี่ต้องไปต้องมา
น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
น้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา
รอวันควันตาวังรัก
จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตา
จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
จะมีเวลา
พี่ บ้างไหม
โทษทำไมน้องทำเมิน
รอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
หรือมีงานหนัก
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจว่างจริงๆ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา

พี่ ปีไหน
โททำไมน้องทำเหมือน
รอกพี่เดินเที่ยวมา
ยวไป
หรือมี งานหนัก
อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้
ถ้ากลัวใจน้อง ต้องขออภัย
รอวันขวัญใจว่างจริงๆ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนใคร
ตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา
จะมีเวลาให้พี่ปีไหน
จะมีเวลาให้พี่ไปไหน ขอบคุณครับ ก็ทนทนฟังกันไปหน่อย
โอ้ยรู้ตัวด้วย รู้ตัวด้วย

ค่ะ เป็นไงคุณพ่อ
โอเคครับรู้สึกเอ่อแก้สถานการณ์

แต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่ฝนก็ยังอยากจะให้มันแบบสมบูรณ์อะเนาะอยากให้มัน
Perfect เพราะฉะนั้น เราอาจจะแบบเทียบคีย์ได้อีก ไหมอ่าถ้าเป็นคีย์ที่ถูกต้องหนูก็จะไปได้แบบราบรื่นเพราะว่าไอ้พวกลูกหยอดลูกอะไรของโนเกียทำได้หมดแล้ว ถูก

ครับน่ารักครับลูกน่ารัก ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ

คือร้องได้สมบูรณ์แบบทั้งเพลงไม่รู้จะติอะไร
แต่มันมีแค่แผลเดียวในเพลงเองลูก
ซึ่งไอ้แผลเดียวแผลเนี้ยมันดันเป็นแผลอักเสบ

แทนอะ จะมีเวลาให้พี่ ไม่เต็มดิไม่เต็มดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ยังไม่ได้ไม่เป็นไร

ถ้าเราใช้ไปเรื่อยมันก็หมดพ่อ
ซึ่งอายุเท่านี้น้องร้องเนี่ยปลายเสียงเริ่มมีความอักเสบ
แล้วก็เริ่มมีความบาดเจ็บจากการใช้ เสียงแล้ว ครับ
เพราะฉะนั้นเขาควรที่จะต้องเติบโตมาเป็นศิลปิน
ที่ใช้เสียงได้เต็มที่มากกว่าโตขึ้นมา
แล้วเสียงมันหายไปแล้วก็มันเสียดายโอกาสครับผม

สวัสดีค่ะ ไม่อะ
ยังเป็นเสียงเต็มอยู่ลูก

นะอยู่อยู่ที่บ้านนะโนเกีย
ถ้าจะฝึกเสียงหลบง่ายๆฝึกอย่างนี้
ไปยังไงครับ หลบหลบหลบ

เรื่องร้องที่พี่ได้พูดไปหมดแล้ว
แต่พี่ชื่นชมโนเกียอยู่อย่างหนึ่งคือ
คือการที่ไม่รู้อะเหมือนขึ้นรถไฟเหาะ
จะมีเวลา
มันเข้าไปชน ดิ่งงเลย
แต่ไม่มีความกังวล
คือควบคุมสติได้ดีมากๆ
เป็นเด็กคนอื่นตกใจแตก

สุดยอดครับ ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับ รอบที่สามยกที่เจ็ด

เพลงหนึ่งก็หวานหวาน
เพลงหนึ่งก็สนุกสนุก

เพราะว่าคนรักก็เยอะนะครับ
คนเกลียดก็เยอะเยอะนะครับผม
ไปรอชมผลคะแนนกันเลยครับ

ผมว่าโนเกียเหมือนยกนี้

ผมว่าร้องดีกว่าเพลงที่แล้วนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้น

มาฟังคำตัดสินของคณะกรรมการนะครับ

ยังไม่มีคณะกรรมการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า

คะแนนจะขึ้นมาเสมอกันทันทีนะครับ

ทีมที่ชนะคือทีม

ทีมที่ชนะ คือทีม
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวคุณป่าชนะครับ

สองคนมีความสุขค่ะ นะลูกนะ

ปรบมือให้ ส่วนโนเกียแล้วลูกเป็นยังไงครับ ก็รู้สึกเสียใจครับไม่เป็นไรนะเพื่อน เวอร์เวอร์ เวอร์และเวอร์และ ไม่ต้องถามเขาหรอกค่ะ ไม่เป็นไรแล้วเพื่อน ค่ะ แต่สู้นะลูกนะ สู้ครับ
ต่อนะ ถึงพี่ไอริสจะชนะนะแต่พี่ก็ยังได้
หนูไปเลยครับ นี่ ได้ใจไปด้วยนะครับ
ตอนนี้นะฮะคะแนนทั้งสองทีมเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
สุภาพบุรุษสุดซ่าของเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน

เหลือกรรมการอีกหนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
เพราะฉะนั้นอีกสองยกเนี่ย
ดึงคะแนนของพี่ไอซ์มาให้ได้ให้เขาใช้คะแนนยกกำลังให้ได้
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้ความซ่าของเด็กทั้งสองทีมด้วย

ยกหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
กรรมการตัดสินใจ
มอบคะแนนในยกนี้ให้น้องไอริช
สามยกที่เจ็ดนะครับก็จบไปแล้วนะครับ

กี้ครับมาในแนวเพลงอะไรครับ
หนูจะมาในแนวเพลงรักหวานเศร้าค่ะ

ผมจะมาในแนวเพลงปลุกใจนะครับ โอ้โห

แปดในร้องได้ยกกำลังซ่าเย้

โอมนะโมนะโมโอ้โหลำไยนะโม เดี๋ยว

เอาคาถาแบบแฮรี่พอตเตอร์เลยลูก

เอาวะได้แค่นั้น บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน เฮ้ย
ดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที